แต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะออกกำลังกาย

แต่ว่าเพื่อลดน้ำหนักหรือว่าเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น
โปรแกรมออกกำลังกายต่อไปนี้อาจจะช่วยได้ครับ
นั่นก็คือการออกกำลังในแบบนาวิกโยธินสหรัฐที่อินโดนีเซีย
ซึ่งริเริ่มจากผู้ฝึกที่เคยเป็นนาวิกโยธินของกองทัพสหรัฐมาแล้วนะครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่โหดเท่ากับฝึกจริงแต่ก็ถือว่าดุดันอยู่ไม่น้อย

เพราะว่าบางคนฝึกเพียง สอง ปีน้ำหนักลดลงไปถึง เจ็ดสิบ กิโลกรัม
ซึ่งการออกกำลังแบบนี้กำลังเป็นที่สนใจในอินโดนีเซียครับ
เผินนี่ก็เหมือนกับฟิตเนสสำหรับออกกำลังกายทั่วไป
แต่ที่จริงแล้วที่นี่คือฟิตเนส
ที่ใช้รูปแบบการออกกำลังกายของนาวิกโยธินสหรัฐมาประยุกต์
หรือการฝึกสมรรถภาพทางร่างกายของทหารแบบเบื้องต้น
ถือเป็นฟิตเนสที่ใช้การฝึกแบบนาวิกโยธิน
แห่งแรกในกรุงจากาต้าของอินโดนีเซีย
โดยอุปกรณ์และเครื่องออกกำลังกายทั่วไปจะหาไม่ได้จากที่นี่
เนื่องจากฟิตเนสแห่งนี้เลือกใช้กระสอบทราย
บันไดสำหรับฝึกความคล่องตัว เชือก โซ่และยางรถ
มารวมเข้ากับการออกกำลังกายแบบวงจรแทน
ความคิดริเริ่มของเขาคือการใช้การฝึกแบบทหาร
มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับการออกกำลังกาย
และยังเป็นไอเดียเดียวกับการฝึกขั้นพื้นฐาน
ที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ในทุกที่ทุกเวลา

เอาเฉพาะเท่าที่จำเป็นเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงเท่านั้น
ติโว้ย้ายไปสหรัฐเมื่อมีอายุได้ สิบเอ็ด ปี

เขาสำเร็จการฝึกนาวิกโยธินสหรัฐ
ที่เมืองซานดิอาโกรัฐแคลิฟอร์เนีย
และรับราชการทหารนานสี่ปี
ก่อนที่จะย้ายกลับประเทศบ้านเกิด

เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมง
โดยหลังจากที่เสร็จสิ้นการอบอุ่นร่างกาย
กระบวนการฝึกแบบยุทธวิธีที่มีความเข้มข้นสูง
และนี่ก็คือกลุ่มคนรักสุขภาพ
ที่กำลังผลัดกันดึงกระสอบทรายหนัก สิบห้า กิโลกรัม
เชือกเส้นหนาเป็นเวลาหนึ่งนาที
เกี่ยวกับการทำงานร่วมกันเป็นทีม
และการพัฒนาทัศนคติให้แข็งแกร่งขึ้น
เพื่อนำไปสู่การบรรลุเป้าหมาย
Excellence is that we want you to be prepared for real life situations. ติโวบอกอีกว่าอยากให้ทุกคนพร้อม
สำหรับสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นในชีวิต

ก็คือความพร้อมสำหรับทุกอย่าง

จึงไม่ได้มุ่งเน้นไปที่การออกกำลังกาย
หรือการสร้างกล้ามเนื้อเพียงอย่างเดียว

สามารถวิ่งได้เร็วและกระฉับกระเฉง
ส่วนซารีราฮายูยูลีอันติ
พนักงานบริษัทวัย สามสิบสอง ปี
หนึ่งในสมาชิกของฟิตเนสแห่งนี้
เธอเคยถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคอ้วนเมื่อสองปีก่อน
จึงเริ่มมองหาชั้นเรียนออกกำลังกาย

ก็ได้แนะนำฟิตเนสแห่งนี้มาให้

เธอก็สามารถลดน้ำหนักลงไปได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลกรัม Nggak pernah sakit-sakitan lagi, udah nggak pernah ke rumah sakit.
เธอบอกว่าไม่เผชิญกับอาการเจ็บป่วยอีกต่อไป

แม้จะต้องทำงานหนักและเหนื่อยเพียงใด
แต่เธอก็จะต้องกระตุ้นตัวเอง
เนื่องจากคนเราต้องกินอาหารทุกวัน
ดังนั้นจึงต้องเผาผลาญออกไปเช่นกัน
สมาชิกที่นี่มีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี
โดยทั้งหมดมีสมรรถนะและความแข็งแรงทางร่างกายที่แตกต่างกันออกไป

ถึงชื่อชั้นเรียนของฟิตเนสแห่งนี้อาจจะดูน่ากลัว
แต่ก็ได้มีการปรับรูปแบบการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับแต่ละคน

ให้เข้ารับการตรวจร่างกายก่อนเข้าร่วมรับการฝึก
เธอบอกว่าก่อนที่จะเข้าร่วมการออกกำลังกายที่มีความเข้มข้นสูงลักษณะนี้
เธอคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีกว่าถ้ามารับการตรวจเสียก่อน
ตีสิริเซวิเศษข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน